ลุงยิ้มตาสว่างแกนนำพักเพื่อแดนเสียชีวิตอย่างสงบด้วยโรคมะเร็ง
บนเพจ เฟซบุ๊ค ของนายพฤกษ์พฤกษ์สุนันท์หรือว่าลุงยิ้มตาสว่างแก่นำคนเสื้อแดงก็มี
หลังเพจเฟซบุ๊คคนใกล้ชิดของลุงยิ้มตาสว่างออกมาเปิดเผยว่าลุงยิ้มตาสว่างเสียชีวิตลงอย่างสงบที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
แพทย์ทางด้านของนายแพทย์นิสิต วันทะนันชริยานะครับเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
เปิดเผยว่าลุงยิ้มตาสว่างเข้ารับการรักษาด้วยโรคมะเร็งที่ปอดแล้วก็ลุกลามขึ้น
สมองก่อนจะเสียชีวิตอย่างสงบเมื่อเวลาสามนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีของวันนี้ครับ
ลุงยิ้มเป็นชาวจังหวัดลำพูนนะครับเป็นนักจัดรายการวิทยุเริ่มเป็นที่รู้จัก
จากการเคลื่อนไหวกับกลุ่มคนเสื้อแดงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แต่ช่วง
หลังก็ใช้การเคลื่อนไหวแสดงความไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลผ่านโซเชียลนะครับ
เป็นหนึ่งในบุคคลที่เคยถูกคอสชเรียกตัวไปรายงานตัวด้วย
โดยครอบครัวของลุงยิ้มเองจะนำศพลุงยิ้มตาสว่างไป
ประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดหลักศรีกรุงเทพ
กำหนดจะเริ่มรดน้ำศพวันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครับ